ต่อกันที่เหตุการณ์นี้นี่ก็ชุลมุนวุ่นวายนะครับนครสวรรค์นะฮะ
คือมีชายหนุ่มคนนึงครอบครัวเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าถูกกำนันในพื้นที่เนี่ยมาทำร้ายถึงในบ้าน
แต่กำนันเขาก็ออกมาชี้แจงเขาบอกเขาเนี่ยไประงับเหตุ
วัยรุ่นเนี่ยมันทะเลาวิวาสกันแล้วไปเจอคนหนึ่งกำลังจะตามไปเอาเรื่องเขา

อะไรอะ นี่มาทำแม่ที่ทำแม่มันนะ ไม่ใช่ หนูเตะหนูกัน เดี๋ยวหมวดมาเนี่ยฟังเฮ้ยหมวดมา มึงฟังกูก่อน มึงบ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวมึงฟังกูนะ ฟังกู ถ้าเป็นแม่ผู้ใหญ่นะถ้าแม่
มึงยังไม่ปากดี ฟังเมื่อวานนะ ฟังดิ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับที่จะเห็นว่ามีคนกำลังกดร่าง
วัยรุ่นชายคนนึงเอาไว้นะฮะ
มีลักษณะการกระชากผมอะไรด้วยนะครับ
ชายที่ใส่เสื้อกล้ามสีขาวนะครับ
นี่คนนี้นะฮะนี่กระชากผมแล้วก็ตะโกนบอกให้ฟังเขาให้ฟังเขา
แล้วก็มีอีกคนนึงนะครับแสดงตัวเป็นตำรวจนะฮะ
มาคอยพูดห้ามชายวัยรุ่นบอกให้อยู่กับที่
นี่นะครับ คลิปนี้เนี่ยครอบครัวของวัยรุ่นชายคนนี้ส่งไปร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าถูกกำนันในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์พาพวกมาเป็นสิบคน มาทำร้ายร่างกายเขาในบ้าน
โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ
เขาเลยอยากขอความเป็นธรรมในเรื่องที่เกิดขึ้น วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
บ้านของวัยรุ่นชายวัยสิบเจ็ดปี ที่เขา บอกเขาเป็น ผู้เสีย หายนะฮะ เขาก็ เล่า เหตุการณ์ ในคลิปใช่ถ้ามึงบอ กว่าเออเดี๋ยวรอพี่ รอพวกอาร์ตก่อนเออโอเค กูจะได้ ไม่ต้องรีบอะไร
บอกว่าผู้ชายสวมเสื้อกล้ามในคลิปนั่นคือกำนันในพื้นที่บ้านเขา
วันเกิดเหตุมาที่บ้านเขา อ้างว่าจะมาระงับเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน
แต่ระงับเหตุยังไงมาเนี่ยฮะมาลุมจับลุมกดมาทำร้ายเขาอยู่คนเดียว

รู้จักกันไหม ไม่ แค่ รู้จักว่าเขาเป็นคนนี้นะ

แต่ไม่ได้ว่าเอออยากจะถามว่าเขาเขาระงับเหตุจริงใช่ไหม
แล้วที่ข่าวลงไปนะครับเพจเพจหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นลูกหลานกำนันเหรอ

กลุ่มเพื่อนเขาครับมีคนเป็น

เราก็ไปถามนะครับกำนันเฉลิมทองแพง

คือช่วง สิบหกสิบเจ็ด เมษายนนี่แหละ
ค่ะ อ่ากำนันจำไม่ได้วันไหนนะ
แต่จำได้ว่าวันเกิดเหตุมีวัยรุ่นตีกัน

กำนันก็รีบไประงับเหตุ
พอไปถึงนี่เห็นไหมกำนันบอกนี่กำนันอัดคลิปเอาไว้นะเห็นนี่เต็มเลย
ได้รับแจ้งเหตุว่าเนี่ยเครื่องขวดกันนะตีกันนะครับ
พอไปถึงเนี่ยคู่กรณีหนีกันหมดแล้ว แต่เห็นตัวของนายเออะ
คนที่เขาเอาคลิปมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนอะ ค่ะ
กำลังจะวิ่งตามไปเอาเรื่องคู่กรณีที่ว่าพากันหนีไปหมดแล้ว
ทางญาติยาดของเอนั่นแหละพยายามจับตัวเออยู่
แต่สู้แรงเอไม่ไหวเพราะเอตอนนั้นดูเมามาก
กำนันเนี่ยเข้าไปช่วย อ่าแล้วมีจังหวะที่กำนันนี่ดึงหัวขึ้นมาแล้ว
รับว่าตบหน้าไปทีนึงเพื่อเรียกสติเอบอกให้ฟังให้ฟัง
ทีนี้มีวัยรุ่นที่มาพาดพิงหาว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาเอาเรื่องเอ
แล้วพากันหนีไปเนี่ยเป็นลูกของกำนันเนี่ย
กำนันเฉลิมบอกว่าความจริงเป็นลูกของภรรยาเก่า
เลิกกันไปแล้วนะแล้วกำนันก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนด้วย
ก็จะไปจะไปฟันเขาจะไปออกไป
ห้ามห้ามแล้วผมก็เลยบอกว่ามึงฟังดิ

แต่ไม่ได้ตบโดยเจตนาที่ว่านั่นเลยครับ

ให้ให้สติเขาเกิดกลับคืนมา

เขาจับชื่อใส่ไปเองผม

ไม่ได้เข้าข้างลูกนะฮะแต่เหตุการณ์ที่ว่าไปตบเรียกสติเอเนี่ย
กำนันเฉลิมบอกกับเราว่าใจจริงก็อยากจะไปขอโทษเขานั่นแหละ
อยากจะไปอธิบายว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายทำไปเพื่อเรียกสตินะ
เพราะตอนนั้นเนี่ยเห็นว่าถ้าเกิดปล่อยเอวิ่งตามอีกฝั่งหนึ่งไปเนี่ย
สงสัยไม่แคล้วถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บเดี๋ยวจะถึงตายขึ้นมาได้จะไปกันใหญ่
แต่ อีกมุมหนึ่งกำนันเฉลิมบอกอยากให้เอแล้วก็ครอบครัว
ไปแจ้งความเลยก็ได้นะไปแจ้งความเอาเรื่องกับกลุ่มคู่กรณีที่มาหาเรื่องที่บ้านเอ
ค่ะแล้วพอกำนันกับเจ้าหน้าที่มาแล้วก็พากันหนีออกไปก่อนอะนั่นนะฮะ
จะได้แบบอะดำเนินคดีอะไรกันไปเลยล่าสุดนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับเราไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
มาสอบปากคำ แล้วก็แจ้งความไปแล้วข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เรียกตำรวจสายตรวจที่ปรากฏในคลิปมาสอบถามแล้ว
พร้อมกับมีการตำหนิเรื่องการทำงานไปแล้ว
แต่ยังไม่ถึงขั้นตั้งกรรมการสอบนะฮะ
ส่วนกลุ่มลูกชายกำนันคู่กรณีเนี่ยบอกว่า
เหตุการณ์ตามคลิปตามข่าวเนี่ย เขาไม่ได้ไปหาเรื่อง
แต่ฝั่งเอมายั่วโมโหเขาก่อนมาเครื่องขวดใส่เขาก่อน
กลุ่มของพวกเขาก็เลยยกไปที่บ้านเอนะเพื่อจะเคลียร์ปัญหา
โดยกลุ่มของพวกเขาเนี่ยมีลูกของกำนันเฉลิมเนี่ยอยู่รวมด้วย
แต่พอไปถึงบ้านเอเอยืนรออยู่หน้าบ้าน
แสดงอาการยั่วยุอีกก็เลยตะโกนเรียกให้ออกมาหา
แต่เอเอาขวดเบียร์เนี่ยเครื่องใส่ แล้วก็มีแม่กับพี่สาวเอ
ถือไม้ออกมาไล่ตีพวกเขาด้วยพวกเขาก็เลยพากันล่าถอย
แล้วก็หนีกระเจิงไป แล้วกำนันก็มาไงกำนันตำรวจเจ้าหน้าที่ก็มา
อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าเอาเป็นว่าทั้งสองฝั่งนะฮะ
คือฝั่งของ วัยรุ่นชายเจ้าของบ้านกับฝั่งของลูกกำนันเนี่ย
ยังให้การไม่ตรงกันเดี๋ยวต้องขยายผลสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ยังให้การไม่ตรงกันนะครับทางฝั่งของแก๊งของลูกกำนัน
ก็ปฏิเสธบอกไม่ได้ทำร้ายร่างกายทางฝั่งของเอ
แต่อีกฝั่งยืนยันว่าถูกทำร้ายร่างกายเดี๋ยวก็ต้องไล่กันต่อนะฮะ
ส่วนกำนันเฉลิมเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องสอบสวนขยายผลต่อเหมือนกัน
ว่าทางกลุ่มของเอเขาติดใจหรือไม่อย่างไรเรื่องถูกตบหน้าถูกจิกหัวอะไรพวกนี้นะครับ